ก่อนปีใหม่เธอปล่อยภาพพรีเวดดิ้งออกมา

คือใครจะไปคิดว่าดาราตลกหญิงจะสวยขนาดนี้
คือพี่ชมพู่สวยขนาดนี้คือเป็นนางเอกเถอะ
คือมองมุมนี้เมื่อกี้ดิฉันเดาว่าไม่บัวชมพูฟอร์ดก็กระแตอาสยาม

คือก่อนปีใหม่เนี่ยเธอก็ได้ปล่อยภาพสวยออกมาให้แฟนได้ชมความสวยความหล่อของว่าที่บ่าวสาวกันแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยถึงกับออกปากเลยนะคะว่าเขินอยู่เหมือนกัน
เพราะไม่คิดว่าน้องฉัดจะจัดซะสวยเด้งขนาดนี้
ส่วนเลิกดีนะคะงานแต่งก็คือสามสิบมีนาคมนี้อย่างแน่นอนจ้า
บอกไปแล้ววันที่สามสิบมีนาคมค่ะ

แล้วก็ตอนกลางคืนก็งานเลี้ยง

ดีใจมากไม่ได้คิดว่าจะแบบฮือฮาขนาดนี้ด้วย

เขินเออแล้วคนก็จะแบบว่าพูดด้วยใจจริงแบบสวยจริง
เพราะเราเอาจริงปนมองรูปอะไรยังจำตัวเองไม่ค่อยได้

มีแต่คนบอกดีใจจังขอบคุณค่ะ

โอ้โหรับค่ะเพราะว่าเราต้องเก็บค่าเทอมให้ลูกค่ะ
วิ่งงานอะไรได้บอกผู้จัดการเอามาให้หมดค่ะรับ
แต่งงานไปก็ต้องรับงานหนักกว่าเดิม

แสดงความยินดีล่วงหน้าก็เลยกันก็เลยก็แล้วกัน